ประทานเมนูไหนครับแต่อยากจะบอกว่าไข่เจียวมันเป็นอาหารประเภทหนึ่งครับ ที่ทำกินเองไม่อร่อย มันต้องซื้อเขากินไม่รู้ทำไม ค่ะ มันเป็นเรื่องแปลกทั้งทั้งที่ทำเป็นแต่พอไป ซื้อกินแล้วจะรู้สึกฟินและอร่อยกว่า ค่ะ เออ ใช่ แล้วไข่
เจียวทรงเครื่องแบบนี้ยี่สิบบาทหากินได้ที่ไหน
ตามผมไปครับคุณผู้ชมครับ จะไปรู้จักแม่ค้าใจดีคนนี้กันหน่อยครับ ไปดูร้านนี้ชื่อร้านเจนีเนี่ยฮะเจนีเป็นร้านอาหารเล็ก ๆ นะครับ ย่านถนนสุดมงคล
ติดกับที่ทำการเทศบาลเมืองกระบี่
มีเมนูหลากหลายให้เลือกสั่งเลือกซื้อกันในราคาย่อมเยาว์ครับ
แต่เมนูที่โดนใจลูกค้าสุดคือ
ข้าวไข่เจียวทรงเครื่องนะครับ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเอง
แม่ค้าใจดีคนนี้ชื่อนางสุนีชาติสุขสิริเดชนะครับ
อายุห้าสิบเอ็ดปีนะครับเล่าถึงที่มาของการขายอาหารราคาถูก
บอกว่าสงสารคนที่ตกงานนะครับ
ตกงานไม่มีรายได้เพราะว่าผลกระทบจากโรคโควิดสิบเก้า
เริ่มแรกจึงชวนสามีให้ช่วยกันทำอาหารแจก
ให้ชาวบ้านได้รับผลที่ได้รับผลกระทบนะครับ
ต่อมาพอร้านต่างเริ่มกลับมาเปิดให้บริการ
เธอบอกว่า คุยกับสามีบอกเธอเธอ
เราเปิดร้านอาหารตามสั่งกันเถอะ
เน้นขายในราคาถูกแล้วก็บอกอีกว่า

หรือว่าถ้ามีไม่ครบก็เอาเท่าที่มีนั่นแหละนะฮะ

เพื่อให้ทุกคนได้มีโอกาสกินอิ่มนะครับ
ฟังเสียงคนใจดีกันหน่อยฮะ
คือให้ให้เด็กที่มีรายได้ใช่ใช่ใช่ใช่
แล้วนอกจากพวกเด็กที่ทำงานแถวนี้แล้วก็ยังมีพวก

ขาจรนี่เป็นอะไรบ้างเป็นนักเรียน
เป็นนักเรียนบ้างแล้วก็เป็น
บางทีผู้ปกครองเด็กอะไรอย่างนี้
มาซื้อให้ลูกตอนโรงเรียนเลิกเรียน
อันนี้ก็คือทางพี่ไม่ได้ไม่ได้คาดหวังว่าจะขายดีอะไร
ไม่ได้คิดว่าจะเอาไว้ให้รวย
แต่ว่าอยู่ได้ยี่สิบบาทเขากินได้เราก็อยู่ได้

ใครมีตังค์ก็ได้มีไม่ครบก็เอาอย่างนี้

บอกว่าเออวันนี้ไม่ครบบอกเออไม่เป็นไร
มากินได้ไม่เป็นไรวันนี้ไม่ถือตังค์มากินได้
ให้ก็เอาไม่ให้ก็ไม่เป็นไร

อย่างที่พี่สุนีบอกคือทำไปอะ
ไม่ได้คงมันขายข้าวไข่เจียวพูดตรงมันคงไม่ได้รวยหรอก
แต่ผมขอให้พี่ทั้งสองสุขภาพแข็งแรงครับ

ไม่มีอะไรดีไปกว่าการที่มีสุขภาพดี
ใครที่อยู่ในพื้นที่เทศบาลเมืองกระบี่นะครับ

โดยเมนูข้าวไข่เจียวทรงเครื่องนะครับ
ยังแถมน้ำพริกกะปิผักลวกอีก
โอ้โหตายแล้วยี่สิบบาท
ถ้าแถวกระบี่เขาเรียกพักเนาะ

คือข้าวแกงใต้หรือร้านอาหารตามสั่งปากใต้เนี่ย

น้ำพริกผักหยิบฟรีนะครับ
น้องปุ้ยกลืนน้ำลายทำไม
ส่วนเมนูอื่นก็ขาย สามสิบสี่สิบ บาทนะครับ

ข้าวไข่เจียวทรงเครื่อง ยี่สิบ บาทแบบนี้นะฮะ
ใกล้ติดกับเทศบาลเมืองกระบี่นะครับ
ขายทุกวัน สิบโมงเช้าถึงสี่ทุ่ม